สวยงามของคุณแอฟแล้วดิฉันก็นึกถึงนางสงกรานขึ้นมาเลย
ปีนี้นะคะตั้งแต่เมื่อวานกันแล้วหลายคนก็ได้เห็นนะว่าดารา
บ้านเราเนี่ยเป็นนางสงกรานแปลงโฉมกันมาหลายต่อหลายคนเพราะ
ฉะนั้นเดี๋ยววันนี้บันเทิงไทยรัฐของเราเอายำมาเลยทีเดียว
ละกันนะมาเป็นขบวนพาเรทของนางสงกรานค่ะไปดูดีกว่านาง
แถวหน้าบ้านเราที่โดนแปลงโฉมเป็นนางสงกรานประจำปี สองพันห้า
มีใครบ้างจัดไปค่ะ
สีสันวันสงกรานปีนี้คงจะหนีไม่พ้นความงดงามของเหล่า
ดาราดังที่แปลงโฉมมาสวมชุดไทยอันงดงามตระการตาเป็นนาง
ทุงสะเทวี นางสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทรงพาหุรัตน์ทัด
ดอกทับทิม อาภรณ์แก้วปัทมราช ภักษาหารอุทมพล พระหัตถ์
ขวาทรงจักรพระหัตถ์ซ้ายทรงพระสังเสด็จนั่งมาเหนือหลัง
ครุฑเป็นภาหนะ โดยนางเอกดังเบลล่ารานีก็ได้รับเกียรติ
แปลงโฉมเป็นนางสงกรานต์ร่วมขบวนแห่อย่างอลังการเป็น
ครั้งที่สอง ซึ่งตัวเธอรู้สึกดีใจที่ได้รับเกียรตินี้และยัง
รู้สึกประทับใจกับความงดงามของชุดไทยที่ได้สวมใส่ทุก
ครั้ง เช่นเดียวกับสาวปรางกัญญารันที่ปีนี้ได้รับเกียรติให้
แปลงโฉมเป็นนางสงกรานเป็นครั้งแรก ก็รู้สึกเป็นเกียรติและ
ตื่นตาตื่นใจกับความงดงามของชุดไทยที่ได้สวมใส่

แล้วก็คือเหมือนแต่งองค์ทรงเครื่องอะไรอย่างนี้ค่อนข้างจัดเต็มค่ะ
ก็ยังตื่นเต้นทุกครั้งค่ะเพราะว่าคือเหมือนแต่ละปี
ก็นางเทวีก็คือจะเปลี่ยนไปตามแต่ละปีค่ะ
วันนี้ก็จะเป็นอีกลุคหนึ่งที่เบลยังไม่เคยแต่งมาก่อนเลยค่ะ

ก็จริงก็มันเหมือนเป็นซิกเนเจอร์ของเขา
ที่จะต้องมีนางสงกรานสวยทุกปี
ปีนี้เนี่ยเขามาในเขาเรียกว่าเป็นนางทุงสะเทวี
ก็คือธีมของปีนี้เนี่ยจะเป็นทัพทีมเห็นไหมคะ
เครื่องประดับเนี่ยจะเป็นทัพทีมสีแดง
ฝากเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิงแอนทองประสม
ก็ได้โอกาสแปลงกายเป็นนางสงกรานประจำปีนี้เช่นกัน
และเป็นการสวมชุดไทยในรอบ สิบหก ปี
โดยชุดที่สวมใส่วิจิตรด้วยลายผ้า
และเลอค่าด้วยอัญมณีนานาชนิด
เพื่อเปิดงานมหาสงครานแห่งใหญ่ในกรุงเทพมหานคร
พร้อมเชิญชวนคนไทยเที่ยวเมืองไทย
ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ด้วยกันค่ะ การท่องเที่ยวของไทยก็ต้องการความ
สนอกสนใจจากคนไทยด้วยกันด้วยนะคะ ก็อยากให้คนไทยเที่ยวเมืองไทยเยอะๆ เรายังมีซอกซอนและที่เรายังไม่ได้ไปอีกเพียบเลยอะค่ะ
เมืองไทยก็มีอะไรดีๆให้เราได้แบบได้ซึมซับแล้วก็ได้ได้ได้เห็นนะคะกรุงเทพไม่ได้ใหญ่มากอะแต่ละที่ก็จะมีจัดอาจจะไม่ได้เยอะแต่ชัดเจนแล้วทุกคนมาได้ระมัดระวังในการ
สงราศีแบบออร่าปังสุด
ถ้าเราเราเองก็ไม่ต้องแบบว่าโอ้โหใส่ชุดแบบไทยแบบว่าเต็มขั้นขนาดนั้น
เอาแค่มีกลิ่นอายเบาๆพอก็ดังน่ารักดีนะคะ ใช่ค่ะ